ใครว่าไปเที่ยวแล้วต้องไปหาของกินอันนี้นี่ถูกต้องเลย
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยทานที่จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
ไม่ได้พาไปกินอาหารพื้นเมืองอะไรหรอก
พาไปกินพิซซ่าค่ะคุณค่ะ
แต่พิซซ่าร้านนี้ธรรมดาที่ไหนถ้าธรรมดาไม่มาเล่าหรอกจ้า
ไปเลยค่ะนี่แค่กำแพงก็เก๋แล้วเห็นไหม
ร้านนี้ค่ะก็คือร้านพิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ฟอร์ไลฟ์ เฮ้ยคุณ โอ้
สำเนียงดีมากขออีกทีได้ไหมคะชื่อร้าน
ได้เลยค่ะคุณต้องบอกดังว่าร้านนี้คือร้าน
พิซซ่าแซ่บ and Cafe for Life
สำเนียงไม่ค่อยเหมือนตะกี้ขออีกทีได้ไหมคะ

คุณชิสาคุณอมลิ้นเขาไว้เหรอครับ
ลิ้นดิฉันนี่แหละค่ะไม่ใช่ลิ้นใครหรอกนะคะ
ร้านนี้คุณผู้ชมปักหมุดกันให้ดีตั้งอยู่ที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาบอกว่ามันควรค่าแก่การมาเยือนมากเพราะว่าร้านนี้มีพิซซ่าอร่อยและพิเศษสุด
เพราะว่าแต่ละหน้าของพิซซ่าเขาไม่เหมือนใครคุณดูซะก่อน
นี่หน้าต้มยำนะคะแล้วก็ยังมีหน้าแกงเขียวหวาน
แบบไทยผสมผสานเป็นฟิวชั่นนิดหน่อยแล้วไม่พอเท่านั้นยังมีหน้าแผนงอีกด้วย
แผนงพิซซ่าหน้าแผนง
มันก็เลยได้เนื้อได้แกงได้กลับแบบเน้นเลยทีเดียว

ไอ้โพเตโต้ไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงชิปเนี่ยเปียกชุ่มเชียว
พอดีหันมาคุยกับคุณชนะพอดีเลยชุ่มเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าเมนูของเขาแต่ละอย่างน่ารับประทานว่าจะเป็นของขาวของหวานเครื่องดื่มสารพัด
อยากให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองแล้วก็ทานกันแบบจุใจนะคะ
มันพิเศษยิ่งกว่าของอร่อยนั่นก็คือว่าใครที่มาทานอาหารร้านนี้จะได้บุญกลับไปด้วยนะคุณ
เดี๋ยวนะได้ บุญกลับไป ยังไง ได้ บุญ อ้าว
ได้เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาจะมีคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ
เป็นคนทำบัญชีคนชงกาแฟจนกระทั่งคนทำครัวเนี่ยเป็นเยาวชนเป็นน้องหมดเลย
น้องเหล่านี้นะคะเขาก็เป็นเด็กด้อยโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มาทานอาหารที่นี่ก็เหมือนได้เป็นการส่งเสริม
สนับสนุนช่วยให้น้องได้มีรายได้ไปในตัวก็เหมือนกับเราได้ทำบุญสนับสนุนช่วยเหลือคนนั่นเอง

ใช่แล้วล่ะค่ะโดยคุณครูอรวรรณพรมพิจารณ์นะคะบอกว่าคุณครูเนี่ยเป็นคุณครูประจำโรงเรียนเพื่อชีวิตในตำบลป่าเมี่ยง
ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนเด็กด้อยโอกาสพ่อแม่ของบางคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปน้องเขาก็อยู่เพียงลำพัง
ตอนนี้ทางบ้านพักของโรงเรียนก็เลยได้ขยายพื้นที่ปรับเปลี่ยนให้เป็นร้านพิซซ่า
ก็ให้น้องเหล่านี้แหละที่เขากำลังจะจบชั้นมสามของโรงเรียนมาช่วยกันบริหารจัดการมาช่วยกันทำงาน
ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้อาชีพมีทักษะก่อนที่จะไปเรียนต่อในชั้นสูงต่อไป
ได้ยินแบบนี้แล้วโอ้ยิ่งอยากจะไปเลยใช่ไหมคุณคะ ไปอุดหนุนไปให้กำลังใจน้องๆกันได้ที่ร้านพิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ฟอร์ไลฟ์ ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลสรรผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าแถวถนนวงแหวนเจ็ดร้อยปีค่ะ
แต่ถ้าใครฟังแล้วโอ้ยนึกภาพไม่ออกไม่ใช่คนแถวนั้นโทรไปถามนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ
หรือว่ามีเฟซบุ๊กนะก็ search ได้เลยเป็นชื่อภาษาอังกฤษพิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ฟอร์ไลฟ์
ตามที่เราขึ้นทำไมชื่อไม่เหมือนชื่อร้านอันแรกอะ

ร้านพิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ฟอลลา

พิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ for life

พิซซ่าแซ่บ for life อ๋อ
ต้องกลับขออภัยท่านอาจารย์ที่เคยสอนพวกเรามาด้วย
พิซซ่าแซ่บแอนด์คาเฟ่ฟอร์ไลฟ์อยู่ที่เชียงใหม่นะจ๊ะ

หลายคนเดินทางไปขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปรับลมหนาวกันเยอะยังไงก็
อย่าลืมแวะไปทานอาหารอร่อยกันด้วยนะคะ